คุณผู้ชมคะที่บริเวณประตูห้าของวัดพระธรรมกายนะคะมีกลุ่มประทังพระพุทธศาสนาเขาขอให้ทางสามเณรแล้วก็ลูกศิษย์วัดเนี่ยลำเลียงอาหารเข้าไปภายในแต่ว่ารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่อนุญาตก็เลยมีการปะทะคารมกันนะคะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยค่ะกับคุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ครับ
จากวัดพระธรรมกายนะคะ เชิญค่ะ เหตุจราจนนะคะของพระสงฆ์รวมถึงลูกศิษย์วัดพระธรรมกายกับตำรวจนะคะนานนับชั่วโมงก็ได้ยุติลงด้วยดี
เอางี้งี้คุยก่อนคุยก่อน
คือตอนนี้พื้นที่ควบคุมเนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าไป

และนี่นะคะก็เป็นวินาทีเจรจาต่อรอง
ระหว่างกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
กับพลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดา
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
หลังจากที่ประธานกลุ่มระทังพระพุทธศาสนา
มีความพยายามจะนำลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
และสามเณรเข้าไปด้านในของวัดนะคะ
โดยมาขอให้ตำรวจเปิดทาง
และจะนำเสบียงเข้าไปภายในวัดค่ะ
ซึ่งการเจรจานะคะเป็นไปด้วยความเข้มข้นค่ะ
แล้วก็มีการปะทะคารมกันอยู่ครู่หนึ่งนะคะ

โดยพลตำรวจตรีสมบัติขอให้วางเสบียงเอาไว้
ก่อนที่จะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษมารับไปค่ะ
แล้วก็พิจารณานะคะว่าจะส่งให้กับผู้ที่อยู่ด้านในวัดหรือไม่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนที่อยู่ตัวแทนเนี่ย

เดี๋ยวพอ ดี เอส ไอ มาแล้วรับไป
ส่วนกำลังที่เหลือเนี่ยกลับที่เดิมได้ไหม

เพราะเรื่องพิจารณาเนี่ยผมไม่มีอำนาจตรงนั้น ก็ปล่อยเขากลับ แถวภาคใต้บอกคนทำงานจะได้หลุดออกมา
ของที่อยู่ดิคนที่เหลือก็ให้เขากลับไปก่อน โอ้ ก็ถือของกันทั้งหมด
ของมากองตรงนี้แล้วตัวเข้าไปเดี๋ยวไปตัวแทน เออใช่ไม่งั้นคุณก็อยู่ในอุโมงค์กู้นะครับท่าน คือรอจังหวะที่รอใช่ไหม ไม่อย่างนี้

มาถือให้วันนี้ช่วยถือ

ถือให้มาอย่างนี้ ครับ ก็ ก็เดี๋ยวเอา เอาของ รวมกันไว้ตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมได้ได้ ยินดีอยู่แล้วแต่ ว่า เขาออก มาก่อน

วางเสร็จคุณก็ถอยออกไปดิ วางเสร็จคุณก็ถอยออกไปแล้วเดี๋ยวจัดการให้ของเนี่ย

ตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรองอธิบดี ดี เอส

โดยไม่อนุญาตให้พระสงฆ์และลูกศิษย์เข้าไปภายในวัดค่ะ
หลังจากนั้นนะคะทั้งพระสงฆ์และสิทธิ์วัดพระธรรมกาย
ก็ได้เดินทางกลับไปปักหลักยังตลาดกลางคลองหลวงค่ะ
ฝั่งตรงข้ามประตูห้านะคะโดยก่อนหน้านี้ประ
กลุ่มประทังพระพุทธศาสนาค่ะพร้อมพระสงฆ์และสามเณร
ก็ยังยืนยันนะคะที่ต้องการให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่
โดยอ้างว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับพระสงฆ์สามเณรและลูกศิษย์วัด
และขออนุญาตเจ้าของตลาดจะนั่งปักหลักสวดมนต์บริเวณ
ตลาดคลองหลวงฝั่งตรงข้ามประตูห้าต่อไป
เพราะไม่สามารถเข้าไปภายในวัดได้ค่ะ
ขณะที่บริเวณประตูห้าจนถึงเวลานี้
ก็ยังมีการเสริมกำลังปราบจราจนนะคะ
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อดูแลความปลอดภัย
บริเวณนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
ระวิการแก้วิจิตรายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ